ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการช่วยเหลือชาวนาครับ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนำข้าวที่ได้รับมาจากภาคอีสาน
ไปขายให้กับชาวจังหวัดสมุทรปราการขายแป๊บเดียวขายหมดเลยนะครับ
ด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็บอกเหมือนกันนะครับ
ว่าข้อเสนอที่อยากจะให้ปรับขึ้นราคาข้าวเหนียว
ตอนนี้ยังไม่พิจารณาขอคิดดูก่อน
พร้อมทั้งขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันช่วยเหลือชาวนาณขณะนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้สึกดีใจครับ

คิดเป็นเพียงร้อยละห้าของผลผลิตข้าวทั้งหมด
แต่การขายข้าวผ่านโรงสีมีปริมาณที่มากกว่า
เพราะไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวกว่า ห้าสิบ ล้านไร่
ที่สำคัญต้องเข้าใจเรื่องของราคาข้าว
ว่ารัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือแบบเดิมไม่ได้ครับ
เพราะจะทำให้โครงสร้างราคามีปัญหา
และต้องคำนึงถึงข้าวที่ค้างอยู่ในคลัง
ซึ่งรัฐบาลกำลังพิจารณาหาแนวทางที่เหมาะสมและคุ้มค่าครับ
หรือว่าซื้อมากแล้วขายใครได้ไหม หรือรัฐบาลรับผิดชอบแบบเดิมอีก ถ้าก็เห็นปัญหาอยู่นี่นะ ใช่ไหมเอาข้าวออกมาได้ไหมตอนนี้ก็กำลังพิจารณาว่าจะออกมายังไง ราคามันจะเก็บเงินไว้หรือดีกับเก็บข้าวไว้ให้มันเสีย
แล้วเราจะโดนปัญหาทางกฎหมายไหมว่าทำให้ข้าวเขาราคาต่ำ

เพราะฉะนั้นมันต้องให้ให้ให้รัฐบาลได้มีมาตรการออกมาสิ
ถ้าตีโน่นตีนี่ข้าวราคาตกแล้ว
ข้าวในคลังเก็บไว้ทำไมพอออกมาก็บอก

ไม่ต้องแก้อะไรหรอกมันวนกันอยู่แบบนี้
ส่วนมาตรการเรียกร้องให้ช่วยเหลือชาวนาที่ปลูกข้าวเหนียวนั้นนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าขณะนี้ราคาข้าวเหนียวอยู่ในระดับที่ดีอยู่
เพราะข้าวเหนียวบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก
หากปรับราคาสูงมากขึ้นจะกระทบต่อผู้บริโภค
ดังนั้นทุกฝ่ายต้องเข้าใจว่าการผลิตข้าวต้องคำนึงถึงราคาที่เหมาะสม
คำนึงถึงความต้องการของตลาดและคุณภาพ
ไม่ใช่อยากได้ราคาสูงเพียงอย่างเดียวครับ
ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมกับสมาชิกพรรคเพื่อไทย
นำข้าวสารซึ่งได้รับมาจากชาวนาจังหวัดอุบลราชธานี
อำนาจเจริญ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และก็สุรินทร์รวม สิบ ตันนะครับ
แบ่งใส่ถุงออกวางจำหน่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
ขายข้าวหมดลงอย่างรวดเร็วครับ
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะจริงๆแล้วเกี่ยวกับว่าเราเองเราทำหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่ง
เราทำหน้าที่ในฐานะที่เราไม่อยากนิ่งดูดายเมื่อเห็นชาวนาเดือดร้อนนะคะแล้วก็จะเห็นกำลังใจที่มาจากทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นจัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือสมุทรปรา
การก็เป็นกำลังใจจากประชาชนที่มาซื้อเมื่อกี้หลาย ๆ ท่านก็บอกว่ามาซื้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวนา
อันนี้ต่างหากล่ะค่ะดิฉันเองก็รู้สึกดีใจแล้ว
ก็อยากให้เสียงสะท้อนเหล่านี้กลับไปยังพี่น้องชาวนาไทยว่า
หลังจากนั้นนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ไปร่วมถ่ายรูป

ท่ามกลางเสียงร้องตะโกนให้กำลังใจเป็นระยะ
จนกระทั่งประมาณห้าโมงเย็นทั้งหมดก็เดินทางกลับครับ